พริกถือได้ว่าเป็นส่วนประกอบหลักสำคัญในอาหารไทยแกงไทย
แต่นักพันธุศาสตร์บอกว่าพริกมีถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกาใต้
และนักประวัติศาสตร์ก็ยืนยันว่าเรือสัมเภาของโปรตุเกสเพิ่งนำพริก
ซึ่งขณะนั้นเรียกว่าพริกเทศได้เข้ามาในสมัยอายุทยาตอนกลาง
หรือเมื่อประมาณสี่ร้อยปีมาแล้ว
และพริกได้เข้ามาอยู่ในแทบทุกตำรับของอาหารไทย
พริกเทศ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน